ต้องบอกว่าฝุ่นตลบจริงนะคะสำหรับวงการตำรวจ
แล้ววันนี้เนี่ยก็มีวาระสำคัญเรื่องของการแต่งตั้งผบตร.
แล้วจะตกลงจะมีการแต่งตั้งผบตรคนใหม่หรือไม่
อยากถามอาจารย์ในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝุ่นตลบจริงๆครับ
แล้วบ่ายวันนี้เนี่ยต้องจับตามอง เพราะจะต้องเป็นวาระ ที่กตรประชุม
วาระสำคัญที่สุดคือแต่งตั้งผบตรคนใหม่เพราะคนเก่าจะหมดอายุ
ไม่ใช่หมดอายุเกษียณ วันศุกร์ที่จะถึงนี้
วันที่ยี่สิบเก้า จะต้องทำงานเป็นวันสุดท้าย
ถ้าไม่ตั้งผบตรก็แปลว่าผบตรว่าง
วิธีการถ้าถ้าไม่ตั้ง ก็จะหาทางออกได้โดย ให้รองผบตรที่อาวุโสสูงสุด
รักษาการไปก่อน จนกว่า จะได้วาระแต่งตั้งผบตรคนใหม่

วันนี้ก็ต้องจับตาดูเรื่องนี้

รองผบตรสี่คนที่อยู่ในข่าย
ที่จะได้รับการแต่งตั้ง
อาวุโสอันดับหนึ่งพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรธ
คนนี้เขาจะเกษียณปีหน้ามีเว
ลำดับที่สอง ถึงแม้จะอายุน้อยแต่ขึ้นมาเป็นรองผบตรก่อน
ก็คือ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
คนนี้โน่นไปเกษียณเอาปีเจ็ดสี่

ไม่ค่อยมีใครได้รู้จักชื่อพลตำรวจเอกกิตรัฐพันเพชร
คนนี้เนี่ยถ้าได้เป็นผบตรเขาจะเกษียณเอาปีหกห้า
แล้วอาวุโสอันดับสี่คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ก็เกษียณปีหกเจ็ดเหมือนกัน
ทิศทางข่าววันนี้ตลบเลยครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีบอกว่าคนที่จะเข้าป้ายเป็นพบตร.

ซึ่งเป็นอาวุโส ลำดับที่สี่
แต่ว่าการตั้งผบตรไม่ได้ผูกกับอาวุโสอย่างเดียว
ถึงแม้พรบตำรวจฉบับใหม่จะให้ความสำคัญกับอาวุโส
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่ รองที่อาวุโส จะขึ้นมาเป็น

ทิศทางข่าวล่าสุดที่เข้ามา วันนี้อย่างที่บอก
ถ้าฝุ่นตลบอยู่อย่างนี้ อาจจะไม่มีการแต่งตั้ง
ผบตร ประธานกตร นายกเศรษฐาจะเข้าประชุมหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลยครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้
ก็อาจจะให้ใช้วิธีการก็คือ ให้รองที่อาวุโสสูงสุด
คือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ รักษาการผบตรไปก่อนอย่างที่ว่า
นี่คือเรื่องราวที่กำลังวุ่นวุ่น แล้วสิ่งที่ต้องจับตามองก็คือว่า
พลตำรวจสุรเชษฐ์ วันนี้บอกว่าไม่เข้า

มีส่วนได้ส่วนเสียมีชื่อเป็นแคนดิเดตอยู่ด้วย
แล้วบอกว่าจะไปนั่งสมาธิ สิ่งที่ตามมา
เราก็อยากรู้ว่าในสถานการณ์ที่เป็นอยู่แบบนี้เนี่ย
ได้ผบตรคนใหม่ขึ้นมาเนี่ย สมมติว่าเป็นพลตำรวจต่อศักดิ์
คำถามคือ จะเอาอยู่ไหมครับ
อย่าตอบว่าไม่มีปัญหาอะไร

นายกเศรษฐานั่น ท่าน

แต่ว่าท่านก็พอจะรู้ว่าอะไรมันคืออะไร
ท่านบอกว่าผบตรคนต่อไปต้องมีคุณสมบัติที่สร้างศรัทธาให้ประชาชน
เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง ให้ดูแลขวัญกำลังใจของตำรวจ
โอ้ สองเรื่องนี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐาน แต่เป็นโจทย์ที่ยากที่สุด
ทั้งเรื่องการสร้างศรัทธาให้ประชาชน และทั้งเรื่องการสร้างขวัญกำลังใจให้กับตำรวจด้วยกัน
เรื่องสัตว์สร้างศรัทธาให้กับประชาชนเนี่ย นี่เรื่องใหญ่เลย
เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันมีเรื่องที่ทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาต่อวงการตำรวจ
ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ เหมือนกับว่าประชาชนเนี่ยถูกชกหน้า
สามสี่หมัดติดกันเลยช่วงเวลาที่ผ่านมา
ที่หนึ่ง จำได้ไหมครับคดีตู้เห่า
คดีจีนเทา ที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยว่ามีตำรวจ มากมายมหาศาล ไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์
ไปทำในสิ่งที่มวยควรทำไปสนับสนุนคนทำผิดกฎหมาย
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ที่สอง เรื่องคดีกำนันนกที่นครปฐม

ทำให้คนเอือมระอา แคลงใจ ว่าตำรวจไปจมปลักอยู่กับ ไปเกลือกกลั้วไปจมปลักอยู่กับผลประโยชน์
จนกระทั่งมีเรื่องที่มันน่าเสียหายมันน่าระอายเกิดขึ้น
ตำรวจตายไปหนึ่ง ปลิดชีพตัวเองไปหนึ่ง
แล้วที่สำคัญคือ ผมขีดเส้นใต้มาสองสามครั้งแล้วว่า
แทนที่พอเกิดเรื่องนี้แล้วจะตั้งหน้าตั้งตาสอบสวนหาความจริงว่าสวยตำรวจ
ที่จ่ายกันเป็นคุณวิโรธลักษณะดีศรบอกว่าจ่ายกันเป็น เดือนหนึ่งเป็น สองพัน ล้าน
รวมกันแล้วเนี่ยปีหนึ่งก็เป็นสองหมื่นกว่าล้าน
แทนที่จะสอบว่า เส้นทางเงินเหล่านั้นเนี่ย ส่งไปถึงไหน
ส่งไปตำแหน่งระดับไหนส่งไปถึงใคร ไม่มีการตั้งกรรมการสอบ
ไม่มีคดีเรื่องนี้ แต่ดันไปโน่น ไปทำเรื่อง
หัวประมูล ว่าอ๋อ ที่กำนันนก รวยขึ้นมาเนี่ย
เพราะว่า หัวประมูลกันได้งานมาตลอดที่แถวแถวนครสุ
นครปฐมสุพรรณแถวแถวนั้น ได้งานกำนันนกหมด
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่อง ที่ ยิงกันเกี่ยวอะไรกับเรื่องส่วยตำรวจครับ
ทำไมไม่สอบเรื่องสวยตำรวจครับ คนก็เดาว่าอ๋อไม่สอบ
เพราะว่าสอบไปสอบมาเดี๋ยวจะรู้ว่า เงินเนี่ยไปกองอยู่บ้านใคร
ก็เลยไม่สอบนี่เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่สุด
ไปหาเรื่องสอบเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องที่ควรจะทำไม่ทำ
ไม่ทำ ปกป้องกัน เรื่องที่ไม่ควรจะทำทำ
เรื่องที่ไม่ควรจะทำทำเรื่องที่ควรจะทำไม่ทำ
จนป่านนี้ก็ยังแคลงใจกันอยู่ ตำรวจก็ตายฟรีไปสองคน
ทีแรกคิดว่าเอาละ ตำรวจเสียหายไปขนาดนี้
แต่ถ้าไปลื้อรังแตนได้ว่า เงินที่ส่งให้กับสวยเนี่ย
ไปอยู่กับใครตรงไหนยังไงเอานะ พอคุ้ม แลกกัน
นี่ไม่ได้อะไรเลย แล้วหมัดที่สามก็คือคดีที่
เฉาโชว์อยู่ทุกวันนี้ ซึ่งมีอะไรแปลกๆอยู่ครับ
มีอะไรแปลกๆอยู่ครับ ให้ฝุ่นมันหายตลบ
ให้ฝุ่นจางลงมาก่อน แล้วจะค่อยเห็นว่า
อะไรเป็นอะไร ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุป
ต้องให้ความเป็นธรรม เพราะบิ๊กโจ๊กบอกว่า
นี่มันเป็นการเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ฉะนั้นจะเห็นว่านี่คือเรื่องที่บรรทอน
ศรัทธาประชาชน ส่วนที่จะให้กำลังใจตำรวจด้วยกันเอง
ให้สร้างขวัญสร้างกำลังใจด้วยกันเองเนี่ย
ท่านนายกเศรษฐา ต้องไปแก้เรื่องการซื้อตำแหน่งให้ได้
คนทำงานงกงกงกงก ถึงเวลาขึ้นมาอยู่กับที่
ถึงเวลาขึ้นมาถูกย้ายไปไหนก็ไม่รู้
แต่คนที่มีเงินส่งนายคนที่เก็บผลประโยชน์
คนที่ทำความไม่เหมาะสมไม่ดีทั้งหลายกลับได้ดิบได้ดี
ปาดหน้าขึ้นไปเป็นนาย ลูกน้องกลายไปเป็นนาย

คนไม่มีเงิน ไม่มีโอกาสได้ตำแหน่งสำคัญ
แล้วใครที่ไหนมันจะมีขวัญกำลังใจ
ใครที่ไหนครับจะมีขวัญกำลังใจจะทำงาน
นี่คือโจทย์ใหญ่ ที่นายกเศรษฐาต้องเร่งแก้
ถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้อย่าไปคิดเลยว่า
ขวัญกำลังใจของตำรวจจะดีขึ้น
แล้วพอเกิดกรณีช้างชนช้างกันแบบนี้

ลูกน้องแต่ละฝ่ายก็จับตามองกันว่านายใครจะชนะใคร
แล้วมันจะสะเทือนไปถึงลูกน้องขนาดไหน
นี่คือเรื่องในวงการตำรวจที่ นายกเศรษฐาตั้งหลักใหม่ครับ

ถ้าไม่งั้นเอาไม่อยู่

และเราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ